คุณผู้ชมครับปัญหานักเรียนนักเลงยังคงมีอยู่นะฮะ

แล้วครับนะแล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะ

ปู่เจ้าสมิงพรายสมุทรปราการ นักเรียนสองกลุ่มนี้เขาเป็นคู่อริเก่ากันเนื่องจากว่าอยู่ต่างสถาบันแล้ว ค่ะ
ก็ดันไปเจอที่ป้ายรถเมย์ตอนเช้าโดยบังเอิญ เจอกันไม่ได้มีดก็มาปืนก็มา ค่ะ
ยิงไล่ฟันกันแล้วมีคลิปให้ชมด้วยครับ ตำบลนาขยาดอำเภอควนขนุนนะคะ สรุปแล้วเป็นสามีเราก็ถูกจับได้ ครับ เอาไปที่ศรีสะเกษกันหน่อยครับ นายกอบตออกมาโต้ เห็นไหมฮะเต็มไปหมดเลย ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ยังกำลังขับรถไปทำงานกันอยู่เนี่ยฮะ
ก็ต้องมาเจอภาพแบบนี้มันเป็นกล้องหน้ารถของชาวบ้านที่เขาขับผ่านไปพอดี
แหมมันเกิดขึ้นแปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้ไงมันเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังไปเรียนกำลังไปทำงาน
ถูกต้องดูสิฮะมีดยาวเชียบางคนก็ไม่มีมีดก็เอาไม้กวาดนะนี่นี่ไม้กวาดไม้กวาดทางมะพร้าวก็มี
แต่ว่าหลายคนจากภาพที่เห็นก็ใส่หมวกกัน
แสดงว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอกันมาแล้วก็วิ่งไล่กวดกันแบบนี้
อันนี้อีกมุมหนึ่งกล้องนะฮะก็เห็นเหมือนกันนะฮะว่ามีคนถือมีดยาว
บางคนมีดพระบางคนไม่กวาดไล่ฟันทำร้ายคู่อริกันเนี่ยนะครับ
กล้องก็เห็นหลายมุมเหมือนกันแล้วในคลิปเนี่ยจะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วหลังจากนั้นมีนักอ่านในภาพนี้ดูเดี๋ยวจะมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วมีนักเรียนคนหนึ่งอะ
โดนยิงที่ต้นขาครับ วิ่งเข้าไปช่วยไปขอให้ร้านอาหารเขาช่วยเพราะว่าโดนยิงไปแล้ว
บาดเจ็บนี่ล้มลงไปเห็นไหมฮะสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนในร้านเนี่ยเดินออกมาดู
แล้วก็ไปช่วยพากันหลบหนีนะฮะแล้วคนก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้ว
นี่เห็นไหมมีคนออกมาช่วยแล้วนะครับไปนอนเจ็บอย่างนั้นร้องด้วยความเจ็บปวดโดนยิงขาไป
อันนี้คือคนเจ็บเนี่ยโดนยิงที่ต้นขาขวานะคะ แล้วในร้านเนี่ยเขามาช่วยพาเขามาในร้านก่อน ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
ถ้าไม่ไล่ตีไล่ฟันกันก็จะไม่มีคนเจ็บแบบนี้
พอตำรวจมาถึงก็สอบสวนฝั่งนักเรียนนะฮะที่เป็นเพื่อนของคนเจ็บก็บอกว่า
จริงเขากับอีกกลุ่มนึงเคยมีปัญหากันมาก่อน
กระทั่งไปเจอกันป้ายรถสองแถวโดยบังเอิญครับระหว่างจะไปเรียนนี่แหละ
นะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก่อเหตุชักปืนยิงก่อน
แล้วก็ลงจากรถมาทำร้ายร่างกายกันเนี่ยครับ

ใช่อันนี้คือเป็นพื้นที่ของสพสำรงเหนือ

ส่วนทางฝากฝั่งคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ค่ะ
ที่เขามีกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ทางร้านก็เตรียมที่จะเปิดร้าน
เห็นว่านักเรียนช่างสองสถาบันฝั่งนึงเนี่ยนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่ทำร้ายกันแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ปรากฏว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บโดนยิงอยู่หน้าร้านเลย
พนักงานในร้านเขาก็เลยต้องเข้าช่วยเหลือลากตัวมามาหลบในร้านก่อนนะคะ
ในภาพเราเห็นหลายคนเขาใส่กางเกงขาม้าขาบาน

นี่ฮะหลายคนใส่ขาม้าขาบานกันไป
ทีนี้คือภาพมันเห็นชัดเจนแหละครับนะแต่ไม่ทันข้ามวัน
ตำรวจทำงานเร็วครับสามารถคุมตัวนักเรียนช่างสองคนได้

ก็รับสารภาพว่าใช้ปืนปากกาจุดสามแปดยิงใส่กลุ่มฝั่งตรงข้ามไปหนึ่งนัด

เบื้องต้นก็แจ้งไปโดนไปสี่ข้อหาครับ
หนักสุดคือร่วมกันพยายามฆ่า
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

ตอนเย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เรียกทั้งสองฝั่งมา
แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเด็กอย่างเดียวนะ
ผู้ปกครองรวมถึงครูต้องมาด้วย
แล้วก็มาสอบกันทั้งหมดทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
อืมนะฮะถึงแม้จะมีการเรียกมาแล้วก็ปรับไปเล็กน้อยครับ
รายละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
เรื่องนี้มันเป็นปัญหายืดเยอะมานานนะ
ต้องให้ทางผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียนช่วยกันกวดขันด้วย
บางคนส่งข้อความมาบอกเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าวิธีการที่จะแก้ปัญหาได้
เอาจะเปลี่ยนชื่อสถาบันให้เป็นชื่อเดียวกันทั้งประเทศไหม
จะได้ไม่ต้องมีใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อทุกสถาบัน
มันจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้หรือเปล่า
แล้วก็ครูที่สอนก็สลับสับเปลี่ยนไป
เอาสามเดือนสอนที่นี่อีกสามเดือนไปสอนอีกที่นึง
จะได้รู้สึกว่าครูก็เป็นครูคนเดียวกัน
เสื้อช็อปสีเดียวกันซะได้ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ